ไม่รู้แต่เดี๋ยวตามมาเกะกะกันนะจ๊ะ Okay.

กันตลอดเลย ไม่แบบ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะ นิวพลัสอ้าวมันเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นสมัยก่อน

นานไป นานไป
นี่ค่ะ

ไม่เคยปะ ไม่เคยปะ
ก็ได้แต่ติดตามเออ รู้ไหมเขามีตำแหน่งด้วยนะ

Yes อันนี้หนูรู้ อ่าอ่าโอเค

เกิร์ลเกตกันเก้า
โอ้โหไม่อยากจะคิดว่าแบบไม่เคยเจอเลย

ว้าวว้าว ว้าวอย่างเงี้ย
พอได้เห็นในรูปอะไม่รู้ว่าชีวิตจริงจัดจ้านขนาดนี้

แล้วสิ่งที่เขาถามหนูหนูแบบว่า
ก็ฝากด้วยนะคะกับจัดจ้านย่านวิภานะคะรับรองสนุกก็เป็นรายการที่แบบไม่ได้

พี่เขาแรงกว่าที่หนูคิดไว้เยอะมาก